คุณผู้ชมฮะเคยเห็นผู้ใหญ่แบบ

เขาได้ยินอะไรนิดเดียวเขาสะดุ้งตื่นเลยนะ อ่าใช่

เปิดทีวีด้วยนะเคลิ้มกำลังจะหลับ

สะดุ้งเลยฮะ อะไร เป็นไรนะ ตกใจลูกเป็นไรก็ชาลิแกแม่แม่
บ้าเออมั่วไปหมดเราก็ นึกว่าพูดในนี้ขนลุกมาเลยตาย แม่ถามนายนายเป็นไรลูกตายขนลุกมาเลย โอ้ย บ้าโดนตกใจมั่วเหมือนเราเนี่ย ดิแก น้ำไม่ปูใจคอ